ขึ้นกับเมาเท่นบียังมีอีกหลายประเด็นที่เราต้องติดตาม
ล่าสุดผู้เสียชีวิตสิบห้าศพแล้ว
แล้วก็ยังมีกลุ่มสีแดงคืออาการวิกฤตสาหัส
ยังคงใช้เครื่องช่วยหายใจอีกสิบกว่าคนด้วยกันคุณผู้ชมนะฮะ

ล่าสุดเจ้าของผับที่ชื่อว่าคุณบีหรือว่าเสียบี
เดินทางไปพบตำรวจแล้วแล้วต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้
เสียบีต้องนอนในห้องขังเพราะว่าตำรวจคัดค้านการประกันตัว
แต่ว่าจังหวะที่เสียบีเดินทางมาถึงนักข่าวพยายามถาม
จะพูดอะไรไหมจะบอกอะไรกับญาติของผู้เสียชีวิตไหม

ท่าทางเขาเป็นอย่างไรเขาพูดอะไรออกมาหรือเปล่าไปฟังครับ
เนี่ยฮะก็เป็นภาพนาทีที่คุณบีเขาเดินทางมาพบตำรวจตามหมายจับที่ตำรวจได้มีการขอสารออกไป

สถานีตำรวจแน่นอนนักข่าวก็พยายามถามคุณบีเสียบีมหรือว่าในบีนี่แหละนะฮะ
ชื่อคุณพงศิริปั้นประสงค์อายุยี่สิบเจ็ดปีแน่นอนนะครับ
ก็ยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากไปกว่านี้นอกจากคำว่าขอโทษ
นะฮะแล้วตำรวจเองก็นำตัวไปสอบสวนอยู่สักสองชั่วโมงได้
นะครับแน่นอนนะฮะคุณวีเองก็ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทยานะครับ
หลังตำรวจชุดสืบสวนสพพลูตาหลวงที่ชนบุรี
มีการขอสารออกหมายจับไป
แล้วก็เดินทางมาปุ๊บเนี่ยก็คุมตัวเข้าไปที่ห้องขังท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชน
ที่ต้องการจะถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องการจะบอกอะไรไหม
ยังมีคนเจ็บอีกเยอะเลยต้องการจะบอกอะไรกับญาติของผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
พอเข้าไปถามเหตุการณ์แต่ว่าคุณบีเองก็แน่นอนนะครับ
ไม่ได้มีใครอยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะ ค่ะ
สีหน้าสีตาก็เคร่งเครียดได้แต่ก้มหน้าเดินเข้าไป
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรออกมานะครับ

รอทำข่าวอยู่ที่ตรงนั้นที่สพภูตาหลวง

หลังจากที่เอาตัวคุณบีหรือว่าเสียบีเข้าไป

แน่นอนนะฮะเบื้องต้นถูกดำเนินคดีในสองข้อหาใหญ่ก่อน
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ความประมาทที่เกิดขึ้นมันก็เป็นหลายจุดหลายอย่าง
มันมีทั้งเรื่องของวัสดุอุปกรณ์
เรื่องของการไม่มีการขออนุญาตต่างเนี่ย
รวมทั้งช่องทางประตูหนีไฟต่างด้วย

ตั้งสถานบริการโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้น เสียบีเองกับแฟนสาวเอง
รวมถึงทนายส่วนตัวเองก็
ได้มีการเดินทางมาพบตำรวจหลังจากที่ออกหมายจับไปนะครับ

แน่นอนนะฮะคุณบีต้องเข้าห้องขังเลย

เกรงว่าผู้ต้องหาจะไปเกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานที่มี

แต่ว่าเดี๋ยววันจันนี้คือพรุ่งนี้

ไปดูว่าในศาลนั้นจะมีการให้ประกันตัว
หรือไม่อย่างไรเพราะญาติญาติเองก็เตรียมเงินไว้แล้ว
เดี๋ยวจะเตรียมประกันตัวในชั้นศาลต่อไป
ส่วนทนายความส่วนตัวของเสียบี
ก็คือคุณอนุชาวงศรีรัฐเนี่ย
ให้การบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
คุณบีเองก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาหลังเกิดเหตุก็ยอมรับเหมือนกันว่าเสียบีเขาเครียดเพราะไม่มีใครอยากจะให้
เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเบื้องต้นให้ทีมงานประสานครอบครัวให้ไปคุยกันกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็คนเจ็บก่อนนะ
ก็มีการมอบเงินช่วยเหลือผู้เสียชีวิตเบื้องต้น

แล้วก็ค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นรายละห้าหมื่น

ไม่ได้ทำประกันอัคคีภัยเอาไว้
ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการชดเชย
ก็คงจะเป็นในส่วนของเจ้าของนี่แหละ

ฟังทนายความชี้แจงหน่อยครับ
ผู้ต้องหาเสี่ยบีให้ให้การยังไงบ้างคะ ค่ะ ให้การรับสารภาพครับ ค่ะ แต่ตัวเจ้าตัวเขารับสารภาพทุกข้อกล่าวหา รับสาร
แกบ่นไหมคะว่าเครียดหรือ เครียดครับเครียดครับไม่มีการเหตุการณ์ใครให้เกิดนะครับอย่างนี้นะฮะ สภาพจิตใจ แย่ครับแย่ สภาพจิตใจอะค่ะ เท่าเท่าที่ เบื้องต้นคุยกับตำรวจมีการจะออกหมายจับเพิ่มหรือว่า
ออกคนอื่นเพิ่มไหมครับที่พูดคุยกันคร่าว
ผมก็ยังไม่ได้คุยอะไรก็เป็นเรื่องที่ของเจ้าหน้าที่เขานะฮะ ออกหมายจับก็เขาเรียกมาเราก็มานะฮะ ตัวสารภาพ

แต่อย่างที่เราบอกไปว่าตำรวจคัดค้านการประกันตัว
ทำให้เสียบีต้องนอนในห้องขังสองคืนนะ

เพราะต้องรอฝากขังวันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้
ซึ่งทนายเองกับญาติเองก็เตรียมหลักทรัพย์
ไว้สักหนึ่งล้านบาทที่จะไปยื่นประกันตัวในชั้นศาล

เราเข้าใจยอมรับว่าก็คงจะเครียด

แต่ว่าก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการของกฎหมายแหละ
แล้วนั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นในบีกับภรรยา
ซึ่งภรรยาเองก็ออกมาบอกนะคะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
ในบีเนี่ยเสียบีเนี่ยเครียดมากเลย

อยู่โรงพักมาตลอดสองวันสองคืนเลยนะคะ
เธอเองได้มีการเปิดใจกับทีมข่าวของเราด้วย
ค่ะทางด้านของภรรยานะคะของนายบีก็คือนางอนงนาถปั้นประสงค์
เปิดใจกับทีมข่าวยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
เขามีการนัดช่างให้มาทำการติดตั้งระบบเสียงในร้านค่ะ

ก็เลยตระโกนบอกทุกคนว่าไฟไหม้ไฟไหม้
แล้วก็พยายามช่วยลูกค้าเนี่ยให้หนีออกมาด้านนอก

เธอและสามีเนี่ยอยู่โรงพักมาโดยตลอดสองวัน

เนื้อตัวมีแต่กลิ่นไหม้ไปหมด

อยากกราบขออภัยและขอโทษ

ไม่ได้มีเจตนาให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เธอและสามีไม่ได้มีแบ็คเป็นคนใหญ่คนโตใดทั้งสิ้น
เป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาทำมาหากิน

ดูแลทุกอย่างที่สามารถทำได้นะคะ
หนูขอโทษนะคะหนูขอโทษจริงค่ะ
หนูไม่ได้มีเจตนาหรือว่าตั้งใจให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ

เป็นแค่คนสองคนที่แบบอยากจะทำมาหา

นักการเมืองหรือว่าไม่มีเอ่อ
ใหญ่หรือว่าใครที่แบบเป็นเส้นหรือว่าเป็นแบ็คเป็นความคิดของหนูกับบีแค่สองคน ใช่ ค่ะ ที่จะเปิด ขึ้นมา
ว่าดูแลเองไม่ได้มีแบ็คไม่ได้มีเส้นอะไร
ทำไมถึงเปิดได้ทั้งที่ไม่มีใบอนุญาต
เธอก็ออกมาตอบว่าเธอทำแค่กับบีสองคน
ไม่ได้มีแก๊กเป็นคนใหญ่คนโตว่างั้น
เอาล่ะแล้วในวันเกิดเหตุเนี่ยคุณทัศนัยคุณสุภาษาปรากฏว่ามีภาพภาพหนึ่งนะคะ
ที่เป็นคนที่เข้าไปเที่ยวนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านในเนี่ย อืม
วิ่งออกมาจากผับนะคะแล้วแล้วทุกคนก็เนี่ยค่ะมีเปลวไฟติดตัว
แล้วคนนี้ค่ะเขาวิ่งออกมาพร้อมกับ กระติกน้ำแล้วก็ขวดเหล้า

มันก็กลายเป็นไวรัลแหละว่าโอ้โหคืออาจจะอารมณ์ตกใจอะเนาะ
ถือถังน้ำแข็งกับขวดเหล้าออกมาก่อน ใช่ อย่างเงี้ยฮะ แล้วเขาก็บอกแบบนั้นเลย
คุณทัศนัยเนี่ยค่ะคนนี้ก็คือนายพงพัฒน์รุ่งโรจน์อายุ ยี่สิบสอง ปีนะ
ลูกศรสีเขียวที่ชี้ไปเนี่ยเป็นชายที่อยู่ในคลิป
ขณะเกิดเหตุแล้วก็วิ่งถือขวดเหล้ากับกระติกน้ำแข็ง
ออกมาจากผับเมาเท่นบีขณะกำลังเกิดไฟไหม้นะคะ
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำในฐานะพยานนะคะนายพงษ์พัฒน์เปิดเผย
กับนักข่าวเล่าวินาทีหนีตายว่าตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่กลางร้านเลย
เขาเห็นไฟเนี่ยเริ่มลุกจากบริเวณเวทีก่อนตอนแรก
ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เมาเขามีสติดีอยู่
แต่ด้วยความตกใจคว้าอะไรได้ก็คว้าติดมือมา
สิ่งที่คว้ามาได้ก็คือขวดเหล้าถังน้ำแข็ง
แล้วก็หนีออกมานอกร้านนะคะ
จากเหตุการณ์นี้ยอมรับเลยเขาบอกเลยเขาเข็ดแล้ว อ่า
ไปพักใหญ่เลยเอาละหลังจากเนี้ย
ถ้าจะดื่มนะเลือกดื่มที่บ้านดีกว่า
ไม่เอาแล้วไม่ไปดื่มที่ไหนละยังเข็ดอยู่ยังกลัวอยู่ ครับ
หลังสอบปากคำนะคะมีการสอบปากคำเนี่ย
มีการเจอกับในบีเจ้าของร้านด้วย
ในบียกมือไหว้ขอโทษนะคะแล้วก็รับปาก

คงจะหลอนกับภาพที่มันเกิดขึ้นไปอีกนานเลยเหมือนกัน
ค่ะ สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในระดับสีแดงก็คือบาดเจ็บสาหัส
และยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
มีจำนวนนับสิบคนด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีความเป็นไปได้คือแต่ละคนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสมากอะค่ะ
ละเก้าสิบ มากกว่าร้อยละเก้าสิบของร่างกายเนี่ย
และล่าสุดเมื่อวานนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่ง
รายทำให้ยอดรวมล่าสุดตอนนี้เอาเฉพาะนับวันนี้นะคะ

แล้วรายล่าสุดที่เขาเสียชีวิตเนี่ย

คือญาติบอกนะคะว่าเขาวิ่งหนีออกมาข้างนอกได้ทันนะ
แต่ร่างกายเขาถูกไหม้มากกว่าร้อยละเก้าสิบ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ก็เป็นกลุ่มคนที่ออกมาแล้วเราเห็นในคลิปว่ามีไฟติดตัวมาด้วยนั่นแหละ ใช่
รายล่าสุดชื่อว่านายธนกฤษนีน้อยอายุสามสิบหกปีค่ะ

ร่างกายที่ถูกไฟไหม้ร้อยละเก้าสิบเก้าเลยค่ะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลระยองวันเดียวเสียชีวิตเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้ค่ะ
นางอัชรานีน้อยแม่ของนายธนกฤษผู้เสียชีวิตรายที่สิบห้า
เดินทางมาที่สพพลูตาหลวงค่ะมาทำเอกสารขอรับศพลูกชาย
อัชราบอกว่ายังคงอยู่ในอาการโศกเศร้า
เพราะผู้ตายเป็นลูกชายคนเดียวเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
แม่บอกว่าในความเป็นจริงแม่ต้องจากไปก่อนนะ
แต่กลายเป็นว่าลูกจากเราไปก่อน
ขณะนี้ทำใจยอมรับไม่ได้เลยค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นห่วงสุดอีกหนึ่งอย่างคือห่วงหลานทั้งสองคน
จะกลายเป็นกำพร้าสูญเสียพ่อและแม่
เจ็บสาหัสนะจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลพื้นที่กรุงเทพค่ะ หลังเหตุการณ์นี้ผับยังไม่ได้ติดต่อมาขอโทษมารับผิดชอบ
หรือมาสอบถามแต่อย่างใด
คุณแม่เลยบอกว่าอยากจะให้เจ้าของผับสำนึกในเรื่องนี้ด้วย
หากคิดจะเปิดผับต้องมีความรับผิดชอบ
นี่คือสิ่งที่คุณแม่ฝากถึงเจ้าของ
คือคุณธนกิจนั่งตอนวันเกิดเหตุเข้าไปสังสรรค์ไปเลี้ยงวันเกิดกับเพื่อน
แล้วก็ไปนั่งอยู่บริเวณโซนด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
ก็เลยทำให้ตอนเกิดเหตุเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาจากข้างในได้ลำบาก
ส่วนใหญ่ผู้เสียชีวิตจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ด้านหน้าเวที
เพราะว่าก็กลายเป็นท้ายแถวสุดของการที่ต่อแถวออกมานอกข้างนอก
เพราะว่าคนที่อยู่ด้านหลังจะออกประตูได้ก่อน
คนที่อยู่ตรงหน้าเวทีจะออกไม่ได้
แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่เสียชีวิตแล้วโดนเพลิงไหม้สักส่วนใหญ่
ในส่วนของตรงนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมก็เนี่ย
วิ่งออกมาเนี่ยที่ไฟไหม้กันเนี่ยโดนไหม้เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลย นะครับ ค่ะ
ทีนี้หนึ่งในคนที่รอดชีวิตคุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าขอบคุณนะที่วันนี้ยังมีลมหายใจ
ก็เลยขอเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเธอ
ถึงแม้ตอนนี้เธอยังไม่มีการที่จะออกมาจากโรงพยาบาล
เพราะคุณหมองดเยี่ยมอยู่แต่ว่าขอเล่ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
คือเป็นหนึ่งในคนที่เจ็บจากเหตุการณ์นี้โดนเพลิงไหม้ในร่างกาย
เธอโพสต์ภาพบาดแผลทั้งที่แขนสองข้างต้องพันแบบนี้
มันผู้พองไปหมดเลยอาการหนักนะแต่เธอเนี่ยไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
สามารถที่จะเอานิ้วที่โดนพันอยู่ค่อยพิมพ์ข้อความลงเฟซบุ๊ก
เธออธิบายแบบนี้คุณผู้ชมขอบคุณเพื่อนที่เป็นห่วง
ขอบคุณพ่อแม่น้องน้าลุงอาขอบคุณพี่ตั้มพี่เกลที่รีบมาดู
ตอนที่โทรไปทุกอย่างมันไวมากเข้าไปไม่ถึงสิบนาทีเข้าห้องน้ำอยู่
โชคดีมีคนตะโกนเรียกพี่ปอไฟไหม้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไว
พอออกมามันมืดไปหมดเลยเข้าใจเลยว่าความรู้สึกของคน
ที่กำลังจะหมดลมหายใจมันเป็นยังไงทั้งควันทั้งคนที่สติแตก
วิ่งกระเจิดกระเจิงเหยียบกันทั้งคนหนีตาย
เชื่อเลยว่ามันจะเข็ดและจำไปอีกนานจังหวะนั้นคือคิดถึงพ่อกับ
แม่เลยคิดถึงพ่อแม่น้องที่อยู่ที่บ้านคิดในใจว่ายังไงก็
ต้องออกมาให้ได้ และขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วย
ตอนนี้ขอพักฟื้นร่างกายและจิตใจสักระยะหนึ่งก่อนขอให้คน
ที่บาดเจ็บทุกคนปลอดภัยเป็นความรู้สึกที่โคตรจะทรมานเคย
ดูแต่ในหนังไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวขอบคุณตัวเองที่มี
สติในเวลานั้นขอบคุณดนที่อยู่ข้างไม่ให้รู้สึกว่าอยู่
คนเดียวในคืนนั้นที่ไปโรงพยาบาลขอบคุณเพื่อนที่เอาขนม
ไปเยี่ยมและลงท้ายได้ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วอยู่ใกล้หมอแต่หมอ
ยังงดเยี่ยมนะฮะคือถึงแม้เธอจะรอดชีวิตยังมีลมหายใจ
แต่ว่าไม่รู้ว่านิ้วเธอมือเธอแขนเธอมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะมันโดนไฟไหม้ไปใช่ไหม มันอาจจะแบบหงิกงอหรือใช้การไม่ได้แบบ ทุกอย่างจะเหมือนเดิมไหมจะ อาชีพได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเธอก็ขอบคุณที่ที่ยังมีลมหายใจอยู่ณวันนี้นะครับ เอาเรามาสรุปหน่อย ค่ะ
สำหรับผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากศูนย์อำนวยการให้ความ
เมื่อวานตอนบ่ายสามนะเมื่อวานนะย้ำว่ามีผู้เสียชีวิต
ล่าสุดสิบห้าศพเป็นผู้ชายสิบเอ็ดศพเป็นผู้หญิงสี่ศพด้วย
กันนะส่วนคนเจ็บตอนนี้เนี่ยสามสิบแปดรายนะคุณผู้ชมนะตอน
โคม่าต้องใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจเนี่ยสิบหกรายสีเหลืองสิบสี่

มีคนเจ็บเล็กน้อยก็มีการไปแสดงตัว
แล้วก็ไปลงทะเบียนเยียวยาเพิ่มเติมอีกสามราย
โดยแจ้งว่าได้กลับบ้านไปแล้วตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้ว
ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลก็เลยต้องย้อนกลับไปลงทะเบียนใหม่
ดังนั้นก็ทำให้จากที่ศูนย์แถลงสามสิบ
รวมกับสามที่มานะฮะก็เป็น สี่สิบเอ็ด
อันนี้ข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการว่า
บาดเจ็บ สี่สิบเอ็ด โคม่า สิบหก และเสียชีวิตล่าสุดคือ สิบห้า นะครับ
เอาล่ะจากตัวเลขผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็สะท้อนได้เลยถึงมาตรการป้องกันอัคคีภัย
ภายในร้านภายในผับแห่งนี้
โดยเฉพาะประตูหนีไฟ
ที่ในร้านมีทั้งหมดสามจุดด้วยกัน
แต่ว่าจุดหนึ่งที่เป็นจุดอยู่หลังสุดที่นักดนตรีเข้าออก
นะคะก็มีการก่อนหน้านี้นักดนตรียืนยันว่าเนี่ยประตูนี้ล็อก
ต่อมาผู้จัดการร้านออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ล็อก

วันนี้ทางด้านของดีเจประจำร้านแห่งนี้ออกมายืนยันล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ว่าประตูเนี่ยล็อกจริง
ริง ก็คือเป็นคลังเป็นบาร์นะคะจะเห็นอยู่นะคะว่าตัวประตู

ประตูล็อกประตูล็อกล็อกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ว่าจะมีกาดยืนถือกุญแจคอยสแตนบายเพื่อจะเปิดประตูอยู่ตลอดเวลาครับ

ตอนเกิดเหตุเราเห็นไหมคะว่ามีผู้คนพยายามจะวิ่งไปถึงประตูที่มันล็อก

คือถ้าผมอยู่ถ้าถ้าผมถ้าอย่างที่พี่ถามว่าผมเห็นผมคงตายครับ
เพราะว่าถ้าคนเห็นต้องอยู่ข้างในแต่ผมวิ่งออกมาข้างนอกก่อนแล้วครับ
ประตูบาน้ำผมไม่ทราบเพราะว่าคือบาน้ำอะมัน

คุณต้องผ่านประตูชั้นแรกหนึ่งชั้นที่สองสอง
ประตูแคชเชียร์สามและถึงประตูบานน้ำชั้นที่สี่
ซึ่งซึ่งถ้าคนภายนอกเข้าไม่ได้แน่นอน

นี่ไงมันมีแม่กุญแจอยู่เห็นไหม อ่า อ๋อ

คอยเปิดปิดเวลานักดนตรีเข้ามาเนี่ยก็เปิดให้เข้า
หลังจากนั้นก็ก็ปิดอันนี้ตามคำบอกเล่าอะนะคะ
นายสิทธิชัยช่างทองอายุสามสิบหกปี
ว่าประตูหลังสุดของร้านเนี่ยถูกล็อกล้านเปอร์เซ็นต์

หรือว่าบุคคลที่มีความประสงค์จะเข้าออก

เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นจุดที่เก็บทรัพย์สินมีค่า
ทั้งเครื่องดนตรีอุปกรณ์ต่างเอาไว้บริเวณจุดนี้
ก็เลยมีความกังวลว่าจะมีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในบริเวณดังกล่าว
ส่วนสาเหตุการเกิดไฟไหม้นายสิทธิชัยดีเจประจำร้าน
บอกว่าไม่อยากคาดเดาเองว่าเพราะอะไร
แต่ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีการแจ้ง
แจ้งให้ช่างไฟเข้าไปซ่อมแซมระบบไฟในร้านจริง
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเกิดเหตุการณ์ไฟตก

วันก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเนี่ยเขาได้กลิ่นอะไรแปลก
ได้กลิ่นคล้ายกลิ่นไหม้จากอุปกรณ์บางอย่าง
แต่ขณะนั้นก็ไม่ได้แจ้งกับใครก็สงสัยอยู่คนเดียวอะนะคะ
ว่ามีกลิ่นอะไรบางอย่างนะคะส่วนสาเหตุการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริง
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ไปตรวจสอบ
วงจรไฟฟ้าการเตรียมรื้อถอนหลังคา คือเอาจริงๆมีความเสี่ยงเหมือนกัน
ที่หลังคาเนี่ยมันจะพังทลายลงมาได้นะคะเอาล่ะ
หลังการตรวจสอบเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานเหตุไฟไหม้
ผับว่าน่าจะมาจากไฟลัดวงจรไฟฟ้าลัดวงจรนะคะจากปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่ง การซ่อมแซมไฟบนเพดานจนเกิดการผิดพลาด
ทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร สอง ตู้โหลดเซ็นเตอร์
ข้างซ้ายของเวทีไฟฟ้าเนี่ยมีการลัดวงจรนะคะ
จนเกิดประกายไฟขึ้นมาค่ะ สาม สายไฟฟ้าที่มีขนาดเล็ก
ซึ่งไม่สมดุลกับการใช้ไฟฟ้าของร้านโดยสังเกตจากแอร์เจ็ดตัว
แต่ละไฟเนี่ยใช้ไฟ สามหมื่นหกพัน บี ที ยู อะนะคะ
ครับ สี่คัทเอาท์ตัดไฟตัวเมนใหญ่เนี่ยมันไม่ทำงาน
ตอนเกิดเหตุไฟไหม้ และห้าการเดินสายไฟหรือว่าการติดตั้งสายไฟเนี่ย
ดูแล้วไม่เป็นระเบียบไม่มีการเว้นช่องว่าง อื
ระบายความร้อน ตัวห่อสายไฟเป็นพลาสติก
แล้วก็เดินผ่านต้นกล้วยป่ากล้วยเข้าไปอ่ะค่ะเออมันก็ซึมสุ่มเสี่ยงด้วยอ่า
และข้อต่อไปนะคะหกคือการเดินสายไฟเข้าร้านเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน ครับ
มีการลากสายอย่างที่คุณทัศนัยบอกผ่านต้นกล้วยเข้าไปในร้านเนี่ยมันก็เกิดเสี่ยงอันตราย ครับ
และสายไฟมีสภาพฉนวนกันความร้อนเนี่ยหลอมละลายนะคะส่วนแปดก็คือคัทเอาท์เนี่ยตัวเล็กกว่าสิบห้าตัวทำงานหนัก
มีการใช้ไฟเกินขนาด ทั้งแปดปัจจัยนี้แหละค่ะ ครับ
เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะอย่างไรก็ตามขอเวลาให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบที่แน่ชัดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้ที่แท้จริงต่อไปค่ะ อ่าทั้งหมดทั้งมวลที่บอกไปมันก็ย้อนกลับไปแหละว่า
ผับแห่งนี้ยังไม่ได้มีการขออนุญาตก็เลยยังไม่มีการตรวจสอบความปลอดภัยต่าง
อุปกรณ์มันเพียงพอไหมการเดินสายไฟเป็นยังไงประตูหนีไฟมันเป็นยังไง
เพราะยังไม่ได้มีการขออนุญาตมันก็เลยเป็นที่มาของสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับ ค่ะ
ไม่ได้ขออนุญาตแต่เป็น เป็นร้านฮิตเลยนะ อืม ผับดังเลยแหละ เออ
เอาเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูอีกทีนะคะว่าเหตุผลเพราะอะไรนะคะแต่ทีนี้